หลายคนก็ได้ทราบกันไปแล้วว่าภารกิจของชาวร็อกสำเร็จไปแล้ว

ส่วนอีกหนึ่งภารกิจที่หลายคนลุ้นกันอยู่นั่นก็คือภารกิจรักนั่นเองค่ะ
อยากจะรู้จริงว่าเมื่อไหร่พี่ตูนจะคุกเข่า
หวานใจก้อยรัชวินแต่งงาน
หลังจากวิ่งเข้าเส้นชัยจังหวัดเชียงรายตามที่ตั้งใจเอาไว้แล้วนะคะ
คือทั้งคู่นี้นะคะได้รับคำชื่นชม
บอกว่าคู่นี้ไม่มีคู่ไหนที่เหมาะสมกันไปมากกว่าคู่นี้แล้วนะคะ
เป็นคู่รักคู่บุญที่เหมาะสมกันที่สุดเลยทีเดียว
ล่าสุดค่ะก้อยรัชวินเปิดใจเรื่องงานแต่งงานว่า

ส่วนคำตอบที่ฝ่ายชายตอบมานะคะ
บอกว่าข่าวดีอาจจะต้องรอลุ้น
ก้อยเองก็ตอบแบบเขินเบาว่าหวานใจรุ่นพี่เนี่ย

เพราะว่าเธอเองก็ไม่ได้รีบร้อนอะไร
ทุกวันนี้มีความสุขแฮปปี้อยู่แล้วค่ะ

มันคงยังไม่ถึงเวลาค่ะมันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมอะเนาะ
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยลุ้นช่วยเชียร์
แต่ว่าตัวก้อยเองก็บอกตรงว่ามันยังไม่ใช่นะตรงนั้น
พี่ตูนเขาเป็นคนโฟกัสอะไรเป็นอย่าง
เพราะฉะนั้นระหว่างวิ่งมันก็จะเป็นแต่เรื่องวิ่งนี่แหละ
คือในเมื่อเราตัดสินใจลงมาทำเพื่อคนอื่น

ก็เขาว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นนะคะ
ก้อยไม่ได้เร่งรัดอะไรแล้วก็ไม่ได้แบบ
คือเรารู้สึกว่าทุกวันนี้เราก็ยังมีความสุขดี
แล้วเราก็สนุกกับการที่ได้เดินทางด้วยกันไปแบบนี้เรื่อย
มันก็คงมันก็คงเป็นแบบนี้แหละ